ไม่ขาด ไม่ขาด ไม่กล้าเนาะจับจับโซ่เลย แล่หน้านั่นดีดีค่ะนั่นจับ โอ้ เดี๋ยวใจเย็นให้ดีใจเย็นให้ดี แกห้าเมตรแกได้เมตร